เอาส่วนช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะเป็นเหตุการณ์ล่าสุดมาอีกแล้ว
คนร้ายค่ะควงปืนไปบุกเดี่ยวไปชิง สร้อยทอง ปล้นทองอีกแล้ว
ปล้นทองอีกแล้วนะคะในห้างนะคะที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เอาพาคุณผู้ชมไปดูกล้องวงจรปิดหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าคนร้ายใช้เวลาก่อเหตุนาทีเดียวค่ะ

เมื่อสักครู่นี้นะคะคนร้ายค่ะเดี๋ยวจะเห็นนะคะ
ภาพกล้องวงจรปิดอีกครั้งนะคะ คือจะเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่กำลังจัดทองอยู่กำลังเปิดร้านเลยแล้วก็จัดทองนะคะ
คนร้ายวิ่งเข้ามาเลยค่ะเขาบอกว่าวิ่งออกมาจากห้องน้ำ
ซึ่งห้องน้ำเนี่ยอยู่ทางด้านข้างวิ่งเข้ามากระโจนขึ้นไปบนตู้
เปิดตู้ด้านหลังค่ะกวาดทองไปแล้วมือซ้ายที่เห็นอยู่นั่นก็คือ
ถือปืนอยู่ด้วยนะคะได้ทองไปน้ำหนักสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
แบ่งเป็นทองรูปภัณฑ์ห้าบาทเจ็ดเส้นทองรูปภัณฑ์น้ำหนักสี่บาทสามเส้น
มูลค่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทและการก่อเหตุครั้งนี้นะคะ
ใช้เวลาหนึ่งนาทีเท่านั้นตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
กำลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบทีนี้จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ภาพมุมด้านนอกของห้างนะคะบอกว่าคนร้ายเนี่ย
ทองเสร็จแล้ววิ่งหลบหนีออกไปทางประตูฝั่งโรงหนังเมเจอร์
ขึ้นรถกระบะอีซูซูดีแม็กแคปสีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะคะ
ขับมุ่งหน้าเข้าตลาดบ้านโป่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่สกัดจับตามเส้นทางต่าง
ไม่เจอค่ะไร้วี่แววเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเคยมาดูลาดเหลาไว้ก่อนนะคะ
พอได้จังหวะก็ทำทีไปเข้าห้องน้ำ
เปลี่ยนชุดแล้วก็ออกมาลงมือก่อเหตุค่ะ